ศึกมวยตู้ที่ถือว่าฮอตฮิตนะครับประจำสัปดาห์ ซึ่งมีเกมที่เกิดขึ้นเกมสั้นนะครับ
สองคู่โดยเฉพาะคู่เอกเนี่ยหนึ่งนาทียี่สิบวิเนี่ยจบเกมเลยครับ
ตัดมาให้ชมไฮไลท์คู่แรกนะครับเพชรเมืองชนสุสาครมวยไทยยิมป้องกันแชมป์
เฟเทอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเจอกับชนะเพชรเก้าสิบรุ่งโรจน์
ต้นนี้ก็แลกแข้งกันนะครับทีต่อทีจากนั้นเพชรเมืองชนเนี่ยอาศัยจังหวะฝีมือครับ
เหลี่ยมดีกว่าชนะคะแนนขาดลอยท้ายนะครับป้องกันแชมป์ได้
ส่วนคู่สองครับกล้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีนะครับยอดมวยถ้วยพระราชทานครับ
เจ้าของเข็มขัดสี่เส้นเคยรับค่าตัวสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ก็ใส่ความเก่าแล้วก็อาวุธหนักกว่าฟันศอกเลยครับน็อกยกสี่
อินทราชัยชห้าพยักษ์ครับ ส่วนคู่สามเป็นการชิง
จูเนียร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ
ว้าเข็มขัดแบบง่ายดายเลยครับชนะแปดไฟล์ติด และคู่สี่ครับ
ยอดมวยเด็กแห่งอนาคตนะครับเคยชกกันมาสองครั้งมุมน้ำเงิน
ชนะรวดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างกล้องธรณีต่อหลักสองเจอกับเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิม
สนุกสูสีครับต้องมาชิงดำในยกสุดท้ายแล้วก็เป็นกล้องธรณีที่ชิงจังหวะออกอาวุธก่อนครับ
เบียดชนะล้างแค้นได้สำเร็จครับ